ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใด

ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัว

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัว
ต่อลมหายใจให้กับคนที่คุณรักนะครับ
คุณผู้ชมครับผู้หญิงที่แต่งงานแล้วก็เหมือนฝากชีวิตไว้กับสามี
แต่สามีเกิดวิกฤตในชีวิต
กลายสภาพมาเป็นคนป่วยนอนติดเตียง
ภรรยาบางคนทนความลำบากไม่ได้

แต่สำหรับผู้หญิงคนนี้ที่มาวันนี้
เธอเลือกที่จะลุกขึ้นสู้
หาเงินดูแลลูกดูแลสามี

ยังมีลูกชายตัวน้อย
ลุกขึ้นมาสู้แบ่งเบาภาระหน้าที่แม่
วิถีชีวิตแบบลูกผู้ชาย

พี่แป๊ะประสบอุบัติเหตุ

ประมาณทุ่มหนึ่งก็มีกำนันบอกว่า

หนูก็ตกใจทำอะไรไม่ถูกสั่นเลยนะ

กระดูกต้นคอหักสามท่อน

มันทำให้การตอบสนองมันช้าลง
ฉันชื่อนางสาววิรนุชทองล้วน ชื่อเล่นนุชนะคะ
อายุ สามสิบห้า ปีประกอบอาชีพ

รายได้ก็ประมาณ สามสี่ร้อย บาทค่ะ
ก็นอกจากจะขายส้มตำแล้วนะคะ

เพื่อให้มีข้าวกินโดยที่ไม่ต้องซื้อค่ะ
อยู่กับพี่แป๊ะที่บ้านหลังนี้มาสิบห้าปีนะคะ
มีลูกด้วยกันสามคนนะคะ
คนโตอายุสิบสี่ปีค่ะ

ตอนนี้ไปบวชเป็นสามเณร
แล้วก็คนที่สองชื่อน้องต้าค่ะ

คนที่สามน้องหนูเล็กอายุสี่ขวบ
แต่ก่อนพี่แป๊ะก็รับจ้างขับรถพวกรถไถแมคโคร
แล้วก็มีงานซ่อมมั่งก็คือ
ใครจ้างให้แกทำอะไรก็แกก็ทำหมดนะคะ
ขอให้มีงานทำไม่เกี่ยงงานนะคะ
และทีนี้พอพี่แป๊ะประสบอุบัติเหตุ
ขยับเขยื้อนไม่ได้

เขาก็มาผ่าดามกระดูกต้นคอ
อยู่โรงพยาบาลเกือบสองเดือน
เราก็มีเงินติดกระเป๋าอยู่ ก็ไม่มาก
แต่ว่าเราต้องการรักษาแบบเร่งด่วน

แล้วก็แม่พี่แป๊ะนี่แหละ ก็หามาให้
ค่าใช้จ่ายตอนที่นอนอยู่โรงพยาบาล

รวมของแม่ที่ไปยืมมาให้ก็แสนกว่าบาท
คือตั้งแต่พี่แป๊ะออกจากโรงพยาบาลมาก็มีแม่ของพี่แป๊ะนะคะ มาช่วยดูแล
คิดว่าไม่รอดแล้วค่ะเห็นลูกสภาพนั้นมันใจจะขาด
ป้าก็ดูแลช่วยกันกับไอ้นุษย์มัน
ถ้ากลางวันสับเปลี่ยนกันตอนเช้าแม่ก็มา
ตอนเย็นแม่ก็มา
คิดว่าแม่เหนื่อยนะแม่คิดว่าแม่ทำหน้าที่ของแม่
คิดว่า ถ้าเปลี่ยนได้ก็จะเปลี่ยน ก็ถ้าแทนได้แล้วค่ะ
ทีนี้ถ้าแกไม่หายก็แม่ก็สิ้นหวังหมดทุกอย่าง
ตัวนุษย์เวลาดูแลพี่แป๊ะกลางวันนี่ก็คือ
ทุก สามสี่ ชั่วโมงหนูต้องเข้ามา
ถึงเวลากินข้าวกินยาต้องเข้ามา
เพราะว่ากลัวแกเสลดไปติดที่คอนะคะ
มันก็จะไม่สามารถหายใจออกได้ เพราะว่า
แกต้องหายใจออกที่ตรงคอที่เจาะไว้นะคะ
กลัวแกสำลัก มันจะอันตรายเพราะว่ามันจะทำให้ปอดแกติดเชื้อ
ก็คือกินข้าวเราก็ต้องดูดเสลดล้างคอพวกนี้ก่อน
กลางคืนนี่ก็คืออยู่ตลอดไม่ได้นอนเลยค่ะ
เคาะปอดให้แกหายใจสะดวก
ให้แกนอนหลับแกก็จะทุเลาลง
วันที่หนักก็คือหนูเล็กอาการหอบแกขึ้น
ก็คือยาที่พ่นน่ะมันหมดหนูเล็กก็หายใจไม่ออก
แล้วทีนี้พ่อก็มีอาการชักเกิดขึ้น
ก็คือตัวเขียวเย็นแล้วก็กระตุก
หลังจากพี่พี่แป๊ะชักนะคะ
ก็จะส่งผลกับทางด้านสมองของแกก็คือ
อาการตอบสนองของแกน่ะช้าลง
เหนื่อยนะคะ บางทีนั่งอยู่มองพี่แปะ

เหมือนแบบว่าน้อยใจไง
ทำไม จากดีขึ้นแล้วทำไมต้องกลับมาเป็นแบบนี้กลับมาเป็นอีกนะ
บางวันปวดหลัง เพราะว่าเราต้องยกเขาเนาะยืนอะปวดมาก ก็ไม่ได้ไปหาหมออะไรนะ
ถ้าจะไปหาหมอปุ๊บมันก็ต้องใช้ตังค์แล้วก็คือกินยากินยาพาราสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงกินกินอยู่อย่างนั้น

ก็เวียนหัวหน้ามืด
นึกถึงลูกถ้าเราสุดปั๊บ

เห็นแม่ทำงานหนักผมก็อยากจะไปช่วยแม่ครับ
กลับมาจากโรงเรียนผมจะไปไต่เขียด หาปลา
เวลาผมไปหาปลามาได้ผมก็ไปขายให้แม่ครับ
กลับมาบีบคั้นให้พ่อดูดเสลด
ขอให้พ่อหายเร็วๆครับ
ถ้าผมมีเงินมากกว่านี้ อยากไปรักษาพ่อครับ

หนูรักพ่อที่สุดในโลก
ถ้ามีเงินสักก้อนนะคะ ก็คือจะเอามาไว้รักษาพี่แป๊ะ
แล้วก็จะลงทุนทำร้านให้มันดีขึ้น
แล้วก็เอาไว้ให้ลูกไปโรงเรียน
ชีวิตลูกจะดีขึ้นจะได้ไม่เหมือนเรา
ว
ลูกสงสัย

กำลังเป็นคนที่ประสบวิกฤตในชีวิตสูงสุด
และผมเชื่อนะครับว่าหลายคนที่เวลาเจอวิกฤต

คนแรกนั่นก็คือคนที่ช่วยคุณโดยที่ไม่คิดอะไร
คนประเภทที่สองก็คือไม่คิดที่จะช่วยคุณ
คนประเภทที่สามก็คือคนที่อยู่เคียงข้างคุณ
และคนประเภทที่สี่ก็คือคนที่จากคุณไป
ผมซึ้งใจในครอบครัวนี้นะครับ

แต่เขามีความรักกระต้อมห้อมห่อซึ่งกันและกัน

พี่รุธครับพี่แป๊ะป่วยมากี่ปีแล้วอะ

เรื่องเกิดตอนเดือนกุมภานะคะปีนี้
ตอนนั้นแกไปรับงานซ่อมรถแคลนะคะ

ก็โทรตามก็มีกำนันรับสายโทรศัพท์นะคะ

แต่ว่าตามรถให้แล้วให้ไปเจอที่โรงพยาบาลนะ
ภาพแรกที่ไปเห็นพี่แป๊ะที่โรงพยาบาลเป็นยังไงครับ?

ก็เอาไปเอ็กซาเรย์สมอง
บอกว่าแม่อาการหนักนะ

ก็อาการหนักอยู่ถ้าอย่างนี้ถูกไหมฮะ
มันหนักแล้วมันต้องส่งโรงพยาบาลใหญ่แล้ว

ก็มีเปิดกระโหลกเอาเลือดในสมองออกค่ะ
แล้วก็ดามกระดูกต้นคอสามท่อนที่หัก
แล้วทีนี้เราเอาเงินไปให้ค่าใช้จ่าย
ที่โรงพยาบาลใหญ่ก่อนนะคะ

โรงพยาบาลที่อำเภอเขาก็เห็นใจ
เขาก็ให้ผ่อนชำระค่ะยังผ่อนอยู่
จริงแล้วเงินที่ผ่าตัดตรงนั้นเนี่ย
มันเป็นเงินเก็บที่ครอบครัวเราพอจะมีอยู่บ้าง

เราก็ต้องเอาไปให้โรงพยาบาลเป็นค่าผ่าตัดก่อน

เพราะว่ามันจะใช้ในการรักษาพยาบาลคือการผ่าตัด
จำจำนวนเงินไว้ให้ดีนะครับคุณผู้ชม
บาทนี้มีค่าสำหรับครอบครัวนี้มากเลยนะฮะ
เขามีฝันร่วมกันระหว่างผัวเมียและพ่อแม่ลูก
แต่อยู่วันดีคืนดีต้องเป็นค่ารักษาพยาบาลไปแล้ว

พอหลังจากนั้นแล้วเป็นยังไงรักษากันอยู่นานไหมครับ?
นานค่ะ นอนอยู่ห้อง ไอ ซี ยู เกือบสองเดือนค่ะ
ก็มีค่ายาเป็นค่ายาบำรุงสมอง
ที่ต้องใช้ฟื้นฟูสมองครั้งละสามหมื่นกว่าบาทค่ะ

แล้วเงินค่ายาบำรุงสมองเนี่ยเอาที่ไหน
หมื่น ยืมค่ะ แล้วก็แม่
แม่ไปยืมมาอีกต่อหนึ่งเหรอครับพอยืมมาปั๊บเงินตรงนี้ก็ไปเลยนะครับ
เพราะว่าต้องไปซื้อตัวยาเลยทันที
พี่นุษย์ถึงได้อยู่เฉยไม่ได้แล้ว

ใช่ค่ะ ค่ะเริ่มเป็นหนี้ เริ่มเป็นหนี้แล้วครับ
เริ่มเป็นหนี้เพราะว่าพี่แป๊ดต้องไปรักษาตัวบ่อย
สาเหตุที่สะท้อนใจนะครอบครัวนี้นะครับเมื่อก่อนที่พี่แป๊ะจะป่วย

แล้วรายได้หลักของพี่แป๊ะเมื่อก่อนคืออะไร?
ขับรถค่ะขับแม็กโคแล้วก็ซ่อมรถนะคะ

แกกลับจากทำงานแกก็ไม่ได้ว่าจะกลับมาแล้วอยู่

กลางคืนแกก็พาลูกไปหาปลาสอนให้ลูกทำนะคะ
เพราะว่าเขากลัวแบบว่าถ้าวันไหนพ่อแม่ไม่อยู่
กลัวลูกทำอะไรไม่เป็นกลัวลูกลำบากนะคะ
พอพ่อป่วยติดเตียงแล้วเนี่ย
ภาระทั้งหมดเสาหลักของบ้าน
ต้องเปลี่ยนเบนเข็มทันทีกลายมาเป็นแม่นุษย์แทน

ตอนนี้รายได้มาจากอะไรครับ
มาจากการขายไก่ย่างส้มตำค่ะ
แต่ว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนมันก็ขายยากค่ะ
บางวันมันก็ขายได้น้อย
บางวันมันก็แทบจะขายไม่ได้ก็มีค่ะ
ก็สรุปว่าเงินตอนนี้ก็ได้มาจากขายส้มตำนี่
ใช่ค่ะแล้วก็ แม่ด้วยค่ะ แม่ขับรถด้วย

รับจ้าง แม่ขับรถรับจ้างด้วยค่ะ

เขามีรถเขาขับไม่เป็น อ๋อ

บางวันเขาก็เรียกให้ไปหัดขับรถให้เขา

บางวันเขาก็ซื้อของซื้อนม
ซื้ออาหารมาให้แป๊ะด้วย

เพราะเราได้เงินในจุดนั้นค่ะ

วันเราไม่มีตังค์เราก็นั่งร้องไห้
คิดว่าลูกจะกินอะไรแล้วก็พี่แป๊จะกินอะไร

เพราะว่าเราให้เขาอดไม่ได้
เราอดยังดีกว่าที่จะให้เขาอด
ขนาดน้องหนูเล็กเขาได้นมมาเขายังไม่กินเลย

วันไหนหนูไม่ไปโรงเรียนหนูจะได้เยอะขึ้น

เขาคิดของเขาเองเนี่ยนะ

เหนื่อยจนสายตัวแทบจะขาดเนี่ย
เอากำลังใจที่ไหนมาต่อสู้กับชีวิตได้ครับ
กำลังใจจากลูกจากย่า
แล้วก็จากพี่แป๊ะค่ะเราบอกว่า
เราบอกในใจว่าสักวันเขาต้องดีขึ้น
เพราะว่าเรามีความหวัง
จริงแล้วก่อนหน้านี้ที่ผมพูดค้างเอาไว้นะครับว่า
เขาพยายามที่จะเก็บหอมรอมลิฟต์กับเงินสามหมื่นที่มีอยู่ในครอบครัว
เพราะมีความฝันด้วยกัน

ใช่ค่ะ ลูกชายคนโตน้องตีค่ะ ลูกชายคนโตไปไหน น้องอะไร
ไปบวชค่ะไปบวชเรียนตอนนี้ไปบวชเรียนอยู่ที่ปากช่องค่ะ
เขาบวชนานหรือยังครับ บวช ได้สองปีแล้วค่ะ
เนรตีนี่นะครับก็คือเห็นว่าพ่อกับแม่เนี่ยลำบาก
แล้วเดี๋ยวหนูอยู่เนี่ยหนูจะเป็นภาระกับพ่อแม่
หนูขออนุญาตไปบวกกับหลวงลุงนะพ่อแม่จะได้ทุนเรื่องค่าใช้จ่ายในโรงเรียน
ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับส่วนตัวของหนู
ใช่ค่ะเขาบอกว่าให้ดูแลน้องเขาให้เอาต่างส่วนของเขาน่ะ มาให้น้องเขาเรียน
สงสารลูก เห็นในความกระตันยูของลูกก็เลยปรึกษากันว่าเฮ้ยเรามีเงินอยู่สามหมื่นเนี่ย
เราสร้างบ้านเถอะแล้วเดี๋ยวลูกศึกออกมาแล้วลูกจะได้มาอยู่ด้วยกัน
ใช่ค่ะเขาบอกว่าจะทำงานเก็บเงินให้ได้เยอะขึ้นอยากให้มาอยู่ด้วยกันเพราะว่าก็คิดถึงลูกค่ะ
เขาก็บอกว่าแม่ยังกลับไม่ได้นะ ถ้าผมสึกออกไปมันจะเป็นภาระแม่
น้องต้ามานี่สิลูกกี่ขวบแล้ว

เห็นบอกว่าขาดโรงเรียนเรื่อยเลยเหรอลูกตอนนี้

หนูมาช่วยพ่อช่วยแม่ยังไงได้บ้างลูกตอนนี้
เช็ดตัวให้พ่ออาบน้ำให้พ่อครับ

อาหารทางสายยางค่ะ เขาก็ทำได้
ไม่เท่านั้นนะครับคุณผู้ชม อันนี้คือภายในบ้านนะ
แต่ยังเป็นอีกแรงหนึ่งที่ช่วยหาเงินให้กับครอบครัวครับ

ภาษาบ้านเรียกว่าไต้ค่ะ
ไต้คือหมายถึงไปส่องกบส่องเขียดนะคะ

ใครสอนวิชานี้ให้กับหนู

สอนให้หนูหาปลาด้วยวิธีการอะไร?

อย่างน้อยมีอาหารเลี้ยงครอบครัวแล้วลูก
เนี่ยคือวิชานะลูกนะ ทอดแหก็เป็นด้วยเอาไปขาย หวานแหก็ได้

ครับ บางครั้งก็ได้แปดสิบครับ
บางครั้งก็ได้แปดสิบแล้วเงินไปไหนอะลูก
ส่วนหนึ่งให้ผมไปโรงเรียนครับ ฝากครู
ไปเรียนยี่สิบให้แม่อีกครับ

แล้วก็เป็นเงินออมที่โรงเรียนเขาให้ออมด้วยค่ะ

ใช่ค่ะเขามีต้องให้ออมเขาหัดฝึกหัดเด็กให้ออม
ถ้าสมมุติว่าวันนี้หนูมีเงินสักก้อนหนึ่ง

นี่ผมถามยังไม่สุดคำถามเลยนะ

ถ้าขอพรได้ข้อหนึ่งหนูจะขออะไร?

ตอนนี้ครอบครัวของเรามีหนี้บ้างไหมครับ

หนี้นี่เกิดจากอะไรครับ?
เกิดจากเอามารักษาพี่แป๊ะค่ะ
เท่าไหร่ครับเยอะไหม?
ตอนนี้ก็ตกเป็นแสนแล้วค่ะ
บวกกับของแม่ก็เป็นแสนกว่าแล้วค่ะ
แล้วถ้าวันนี้ได้ทุนไปต่อชีวิต
นุษย์จะเอาเงินจำนวนนี้ไปต่อชีวิตส่วนไหนก่อนครับ
ก็จะเอาไป รักษาพี่แป๊ะนะคะ

และส่วนหนึ่งก็จะเอาไปปรับปรุงร้าน
เพื่อจะมีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ
แล้วก็จะเอาไปใช้หนี้อะค่ะ
พี่นุษย์แล้วก็ป้าเลิศต้องเข้มแข็งนะ
ผมเชื่อครับว่าถ้าพี่แป๊ะเขารับรู้ได้

ขอให้โชคดีในการตอบคำถามนะครับ

จะสามารถคว้าเงินทุนสูงสุด

ในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ
สีประจำวันพุธคือสีอะไร

นะแล้วสีประจำวันพุธคือสี